คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เกี่ยวกับตำรวจเหมือนกัน
คุณยายเนี่ยยกมือไหว้ตำรวจขอเถอะขอเถอะ
ไปตามตัวโจรมาให้หน่อยมัน เอาฉันไปหมดเลย อืม
สร้อยเอยแหวนเอยต่างหูเอยรวมแล้วเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาท
เป็นตีนแมวค่ะมาขโมยมายกเขาของในบ้าน

รักมากจ้ะเท่ากับคิดว่าทองชุดนี้ถ้าเราไม่ไม่มีตังค์เราจะได้ขายไปรักษาตัวสมมุติเราป่วยเราเป็นอะไร
ใช่ อืมยังจะมาโดนซ้ำเติมอีก

เสียใจเนอะแม่เนอะ เสียใจมากเลยค่ะ
ให้พวกเจ้าหน้าที่ช่วยตามหาให้ที

แม่น่ะตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาของพวกนี้
แม่ไม่ใส่เลยนะพวกสร้อยอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะไปขาย
เอาตังค์มาดูแลตัวเองตอนที่แม่ป่วยตอนแก่
แม่เนี่ยคือนางบุญมีนะคะอายุหกสิบสองปี
อยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
แล้วก็สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกเสียใจสิเนี่ย
เจอพิษโควิดแล้วยังมาโดนขโมยของอีกเนี่ยนะคะ
ซึ่ง คุณแม่บุญมีเนี่ยนะคะพาตำรวจไปดูจุดที่เกิดเหตุเนี่ย

กรงเหล็กหน้าต่างข้างบ้านโดนงัด
แล้วมันมีถังน้ำพลาสติกวางอยู่ที่พื้นใต้หน้าต่าง
คือคนร้ายก็เนี่ยค่ะเอาปีนเข้าไปงัดลูกบิดที่ห้องมันพังหมดเลย

ตู้เสื้อผ้าเนี่ยโดนรื้อหมดเลย
ถามว่าแม่แม่อะไรของแม่หายไปบ้างอะ
สร้อยสร้อยคอเนี่ยสองบาทหายไป

สร้อยข้อมือเนี่ยหนักบาทกว่านะก็หายไปเส้นหนึ่ง
มีสร้อยข้อมือสองบาทกว่าอีกสองเส้น
แหวนเพชรอีกสองวงตังหูเพชรอีกหนึ่งคู่
ยังมีเงินค่ะเป็นเงินดอลลาร์ฮ่องกง๑๕๐๐
ก็ถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็หนึ่งแสนห้าหมื่นนะคะ
ยังมีพวกธนบัตรคือแม่เขาเก็บแบงค์เก็บเหรียญสะสมต่างหายไปด้วย
เขาเปิดรูปให้ดูเนี่ยนะคะว่าเนี่ยดูสิ
ของที่แม่หายไปเนี่ยรวมๆมูลค่าแล้วเนี่ยนะคะ

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือแม่ออกไปนอกบ้านแป๊บเดียวเอง
แม่เขาเล่าแบบนี้แม่เนี่ยนะแต่งงานกับสามีชาวฮ่องกง
แล้วก็อยู่บ้านหลังนี้กับสามีมาหลายปีแล้ว
ซึ่งวันที่เกิดเหตุ แม่กับสามีเนี่ยนะคะ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลออกจากบ้านไปตอนประมาณสายสาย
คุณอรัชพรคุณผู้ชมเก้าโมงครึ่ง

กลับมาตอนบ่ายโมงครึ่งเนี่ยระยะเวลาแค่สี่ชั่วโมงที่ออกจากบ้านไปน่ะ
เปิดประตูเข้ามาปั๊บนะเอ้าทำไมห้องนอนเปิดอยู่อะ
ทำไมเสื้อผ้าฉันมันกระจัดกระจายแบบนี้มันโดนรื้อค้น
แล้วตอนนั้นแม่วิ่งไปดูที่ตู้
เอาของที่เก็บเอาไว้หายไปหมดเลย
แล้วเดินดูรอบบ้านเหล็กดัดหน้าต่างก็โดนงัดไปอีกค่ะ
ทีนี้ค่ะแม่บอกว่าโอ๊ยมาเจอแบบนี้

คุณตำรวจจับโจรให้ได้เถอะ
ฉันอยากได้ทรัพย์สินพวกนี้คืนมา
ตำรวจเนี่ยนะคะพอตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ

น่าจะรู้ไหมน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของบ้าน
รู้ว่าแม่เนี่ยออกไปจากบ้านตอนไหน นั่นน่ะสิคะ
เพราะว่าก่อเหตุกลางวันด้วยค่ะคงรู้แหละว่าไปโรงพยาบาลแล้วใช้เวลาประมาณนี้
มีเวลามันก็มาก่อเหตุปีนรั้วเข้ามาแบบนี้นะคะทีนี้ล่าสุดวันนี้เนี่ย
ทางตัวแม่บุญมีเนี่ยก็มาที่โรงพักมาแจ้งเอกสารทางราชการหาย
บัตรประชาชนอะไรต่างเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้แม่ยังหวังอยู่เลย
ยังคิดว่าตำรวจจะตามตัวคนร้ายจะตามเอาทรัพย์สินคืนมาให้ได้
แล้วก็ถามว่าแม่แม่สงสัยใครไหมบอกว่าตอนนี้แม่ก็ยังไม่ได้สงสัยใครนะ
แต่ก็คนที่มาตัดย่ารอบบ้านก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้ยังไง
แต่เขาก็อยู่กับแม่มานานนะดูแลบ้านให้ตลอด
แม่ก็ไม่อยากจะสงสัยเขาอะอืมส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กันเนี่ย
เขาก็ไม่เคยมีใครโดนงัดบ้านแบบแม่ รองผู้กำกับที่สภเมืองอุดรธานีเนี่ยนะคะ
ก็ประชุมชุดสืบเลยตามตัวคนร้ายคนนี้
แล้วเดี๋ยวจะนัดแม่บุญมีมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
แล้วก็บอกแม่เลยว่าแม่คือตำรวจเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
เดี๋ยวจะตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาให้ได้นะคะ